ช้อนซ่อมผมเตรียมแล้ว ครับ คุณมีแค่ช้อนส้อมเหรอคะ ดิฉันมีตะกร้า เอาทั้งถุงกลับบ้านได้ดีเลย
นี้ไปไม่ว่า คุณจะเหมาหมดเลยทั้งตะก้าใช่ไหม ใช่เขา
มาไว้ฝั่งนี้แปลว่ามันเป็นของดิฉัน จะอร่อย
คนเดียวเลย สาลี่แม่บวย ของดีแห่งเมืองบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีขึ้นชื่อมากเลยของฝาก โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องไปเดินตามเขาปะโถเขา ต้องเหน่อด้วยใช่ไหม
เหน่อน่ารักคุณนี่มันไปเหน่อแซว
ไม่น่ารักเหรอดิฉัน เดี๋ยวตีเลย
น่ารักน่ารักน้องใบตองนั้นน่ารักอยู่แล้ว
แต่ที่เห็นอยู่นี้โอ้โหน่าทานมาก
เดี๋ยวผมขออนุญาตยกขึ้นมาให้ดู

สีสวยคือมีหลายรสชาติ
หลายสีสันหลายกลิ่นด้วยมี รสอะไรบ้างเนี่ย

อันนี้คือ ง่ายมาก ใบเตย

ใบตอง อันนั้นจะเหม็นเขียวหน่อย นั่งอยู่นั่น

นมแมวจริงด้วยคุณผู้ชมตอนแรกว่าไม่เชื่อพอกินเข้าไปอืม

กาแฟด้วยสิ กาแฟด้วย ต้องค่อย

ยังมีอีกยังมีอีกใบเตย ใจเย็นๆน้องติดคอ เออเอาเอากินเข้าไปเอ้ยเป็นไง อร่อยใช่ไหม อยากรสชาติไม่ออก
ปล่อยให้เขากินไปสักครู่เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะที่มาที่ไปของร้าน
อันนี้เป็นยังไง ต้องบอกว่าวันนี้เราพิเศษมากเลยนะคะ
ที่คุณแม่เล็กเนี่ยเป็นลูกสาวรุ่นที่ห้าของแม่บ๊วย
เขาส่งขนมสาลีซึ่งถือว่าเป็นต้นตำรับนะคะ
ขายมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีมาให้เราชิมกันสด
และต้องบอกว่าทั้งคุณภาพทั้งรสชาตินะคะทั้งเรื่องของหน้าตาสีสัน
โอ้โหสะดุดตาโดดเด่นมากก็อย่างที่บอกไป

ตายแล้วคุณคุณทั้งสองคนนี้ไม่ทำมาหากิน

จะบอกเลยว่าเจ็ดสิบปีที่เขาอยู่ได้เขามีคุณภาพ

เรื่องของวัตถุดิบสดใหม่

คือวัตถุดิบสดใหม่สดใหม่

เขาบอกว่าเขาใช้แป้งสาลีใช้ไข่น้ำตาล

แล้วเขาจะมีการจับเวลาเอาคุณผู้ชม

โดยที่ไม่ต้องใช้ผงฟูในการทำเลยนะครับ

มันเริ่มที่จะฟูได้ที่แล้วก็นำไปนึ่ง
ทำสดใหม่แบบนี้คือไม่ใส่สารกันบูดนะ

อืมมันไข่ฝากระบุจริง
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าซื้อสาลีจากที่นี่

ใช่เพราะว่าหลังจากสามวันคือหมดอายุแล้วนะ

เดี๋ยวมันเกินสามวัน

กินวันนี้ก็ทัน ขนาดนั้น

อย่างอื่นค่ะข้างหน้าดิฉันนี่คือ

คุณผู้ชมถามว่าดิฉันท้องกี่เดือนหกเดือนค่ะคุณผู้ชม

เขาแบบว่าเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้านอกจากสาลี

เอามือก็ได้ค่ะน้องใบตองทานอีกอย่างหนึ่งค่ะ

หนึ่งคุณผู้ชมอยากให้ดูนอกจากครองแครงแล้วที่น้องใบตองก็คือ
ขนมหม้อข้าว หม้อแกง ถ้าหม้อข้าวจะใหญ่ หม้อแกงครับ อ๋อขนมหม้อแกง เอาตักลงไปเลย
มีเม็ดบัวด้วยค่ะคุณ อยู่ข้างหน้านี้เลยฉ่ำ

ไม่ทำงานกันแล้ว ตอนนี้กินอย่างเดียว
อร่อยมากไม่เหนียวกรอบด้วนนะ
เอาละทั้งนี้ต้องขอขอบคุณหน่อยโอ้โหที่ส่งมาให้นะครับ

เขาบอกว่าคุณแม่เล็กเนี่ยเป็นลูกสาวรุ่นที่ห้าของแม่บ๊วย ใจดีจริง ถูกต้อง

อันนี้เขาใส่ถ้วยมาเป็นแบบนี้
มันดีมากมันดูเป็นของฝากที่แบบเพิ่มมูลค่าได้ด้วย

ค่ะไหนดิฉันก็กินแล้วอันนี้ขอแล้วกันเนอะ
แล้วคนอื่นไม่ต้องทานเหรอฮะ
เอาอย่างนี้ละกันน้องใบตองไปซื้อ
ได้ไปซื้อค่ะไปดูช่องทางในการซื้อกันดีกว่า

กินกันไม่แบ่งคุณผู้ชมเลยกินกันไม่เกรงใจ
เงินเดือนที่ออกกันไปเลยจะได้ไปซื้อตามกันบ้างนะคะ
ใครที่เงินเดือนออกอยากจะกินตามฐานะแบบเราวันนี้
ติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์นี่เราขึ้นให้แล้ว
ร้านแม่บ๊วยนะคะ ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด หก สี่ สอง สี่ นะคะ
เวียนกันไปได้อร่อยแน่นอนคุณผู้ชม
คุณภาพดีด้วยนะคะคอนเฟิร์มเพราะว่าดิฉันกินแล้วค่ะ
แม่บ๊วยใจดีนะบางทีแบบเออชมจากตลอด

ลองดูคุณผู้ชมค่ะได้เป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วย
เพราะว่าสาลีสุพรรณเขาขึ้นชื่อมาก
ถูกต้องโอ้โหทานแล้วอร่อยจริงแต่ตอนนี้ขอน้ำสักแก้วได้ไหม

นี่คุณผู้ชมก็ไลน์มาพูดคุยกับเราด้วยเรื่องของน้องนิวนาวนี่แหละกี่เดือนแล้ว

คือไม่สระผมเนี่ยเหรอ

อยู่ดีคุณก็ถามว่ากี่เดือนกี่เดือน

พูดถึงความเป็นคุณแม่ผมก็เลยถามว่าเนี่ยกี่เดือนแล้ว
คุณผู้ชมเขาก็สงสัย ฉันก็รู้สึกแบบ

หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าน้องนิวนาวทำไมช่วงนี้ดูแหมมีน้ำมีนวล

แต่ถ้าเดือนหน้าคุณผู้ชมเห็นดิฉันอ้วน

มาดูขนมที่กินสิคะคุณค่ะ